ล่าสุดเกิดเหตุการณ์ขึ้นอีกแล้วนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่พ่อหนุ่มคนหนึ่งนะคะ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าพาเมียท้องแปดเดือนเนี่ย

อยู่ที่ตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
วันแรกได้ยินเสียงคนข้างบ้านเปิดเพลงเสียงดัง
โอ้โหมันดึบในใจมากเลยนะคะ
เขากลัวว่าลูกของเขาจะได้รับผลกระทบเพราะว่าใกล้คลอดแล้วด้วย

ก็คิดว่าไม่เป็นไร อาจจะเป็นแค่วันเดียว ค่ะ
แต่ผ่านไปก็ไหม้แบบนั้นสิคะ
คือเปิดทุกวันเลยค่ะเปิดเสียงดัง
สุดท้ายก็เดินไปเตือนเพื่อนบ้านบอกว่าให้เบาเสียงเพลงลงหน่อย
ไม่ใช่ให้ปิดนะให้เบาเสียงเพลงลงหน่อย
จนกระทั่งเกิดการโต้เถียงตามคลิปนี้คุณผู้ชม

ดาบกรก็อยู่นี่ไง ก็ไปเลยไม่ต้องเสียเวลาโทรแจ้ง พาไปบ้านตำรวจเลย น้องตำรวจหนองขามไม่ใช่เราอยากไปเดี๋ยวพาไปเนี่ย เออ ให้เขามาทำไมก็มาดิมาคุยหน้าบ้าน อ้าวตำรวจอยู่ซอยหกหนูบอกไงว่าตำรวจอยู่ซอย ทำไมแล้ว
น้าคะหนูไม่ได้อยากมีเรื่องเลยนะหนูไม่เคยหนูไม่เคยต่อว่าเลยนะ
มาเดินมาสั่งกูพ่อกูยังสั่งกูไม่ได้เลย มาอยู่ใหม่ไม่สั่งกูอยู่มาสิบปีไม่เคยมีปัญหากับใคร โอ้

เอ้อเอากับพี่กันกันสิ
ไม่ได้เลยใครจะมาสั่งกู มาอยู่ใหม่มาสั่งได้ไง
คือไม่สำนึกไม่ว่าแถมยังไปด่าคนเขาที่เขาเดือดร้อนอีกค่ะคุณผู้ชม
จากคลิปนี้แล้วนะคะมีจดหมายน้อยที่ผู้หญิงคนที่เปิดเพลงเสียงดังเนี่ย
ส่งกลับมาที่คนที่เขาโพสต์เรื่องราวนี้ลงใน เฟซบุ๊ก นะคะนี่ตามข้อความนี้เลยนะคะ
ขอโทษที่บ้านนี้เสียงดังคือเราก็เสียงดังปกติอยู่มาสิบปีไม่เคยมีปัญหากับใคร
หากคุณจะมีบ้านไม่รู้หรือควรดูเพื่อนบ้านก่อนซื้อ ย้ายไปที่อื่น
ไม่สนิทกูไม่สน กูฟังแบบนี้ทุกวันทน ไม่ได้ตายซะ อ่า ค่ะ
ลงชื่อด้วยสายป่าน เออเนี่ยคุณผู้ชมสายป่านหน้าตาเป็นไฉน
ชาวเน็ตเขาอยากรู้นะคะคือ คนที่เขาเดือดร้อนเนี่ย ค่ะ
ชื่อว่าคุณสุริยะมีโสภะอายุสามสิบหกปีค่ะ
เอาเรื่องนี้มาร้องในเพจทนายอาสาให้คำปรึกษากฎหมายฟรีนะคะ
ก็ตามที่บอกไปเมื่อสักครู่แล้วค่ะมาร้องเรียนมาปรึกษาค่ะ
ว่าข้อความลักษณะแบบนี้ที่ผู้หญิงที่ไปเปิดเพลงเสียงดัง
บกวนครอบครัวของคุณสุริยะเนี่ยมาเอามาให้แบบนี้เนี่ย
มันเป็นการหมินประมาทหรือเปล่าแจ้งข้อหาหมินประมาทได้ไหมนะคะค่ะ
ทีนี้เนี่ยวันที่ยี่สิบเก้าก็คือเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
คุณสุริยะพร้อมกับแฟนสาวซึ่งตั้งคันได้แปดเดือน
ก็เอาคลิปวีดีโอฉบับนี้เอาข้อความในจดหมายที่ส่งมา
ลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพนขามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ส่วนล่าสุดในวันนี้ค่ะพ่อของวัยรุ่นที่เปิดเพลงเสียงดัง
ก็บอกว่าขอให้ลูกสาวหยุดเปิดเครื่องเสียง
ซึ่งชายหนุ่มก็คือคุณสุริยะบอกว่าก็ไม่ต้องถึงขั้นปิดหรอกมั้งคะ
แค่ให้หรี่เสียงเบาลงก็เท่านั้นขอความร่วมมือเพราะเขาบอกว่า
ก็เห็นใจภรรยาเขาด้วย ตอนนี้นะภรรยาเขาตั้งท้องได้แปดเดือน ค่ะ
ตอนนี้ก็จบนะคะ จบแล้วดราม่าเรื่องนี้
เพราะว่าคุณพ่อบอกว่าให้ลูกสาวเบาเสียงเพลงให้
จบไปได้ด้วยดีอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ ค่ะ